นักแสดงรุ่นใหญ่ที่ตอนนี้เนี่ยเขาผ่านตัวเองไปเป็นผู้จัดกันบ้างดีกว่า
สำหรับพี่โอลิเวอร์บีเวอร์นะคะคุณผู้ชม
ตอนนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าตัวเขาเองเล็กไม่ใหญ่พี่เขาจัดให้นะคะ

ล่าสุดลือกันให้แซ่ดว่าทุ่มงบร้อยล้าน
ปั้นโปรเจกต์อินซีแดงสองพันสิบ
ฉากเปิดตัวรถหรูสารพัดระเบิดหนักทุกที่
แต่งานนี้ผู้จัดคราวดกเขาวอนนะคะ
ว่าไม่ได้มาแทนที่ต้นตำรับละครบู๊อย่างอาหลอง
ฉลองพักดีวิจิตรอย่างแน่นอนค่ะ

เป็นรถคู่กายของอินสีแดง
เรามีความทันสมัยเรามีตึกที่ทันสมัย
เรามีบ้านของโรมที่สุดยอดของความหรู

เดิมทีผมจะให้คนโดดดิ่งพระสุธาแล้วลงมานี่

คือผมว่าเป็นอย่างนี้ครับ

ผมถือว่าผมเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับผู้ชมดีกว่า
นะครับถ้าถ้าชอบแบบนี้ก็ดู

ว่าผลงานเรื่องอินซีแดงจะเป็นอย่างไรแต่ที่แน่
มีเรื่องเล่าเยอะเหลือเกินสำหรับเรื่องของอาถรรพ์
แต่ว่าอ๋อมอักขพันธ์เองผู้รับบทอินซีแดงเนี่ย
เขาออกมายืนยันนะว่าไม่กลัวเรื่องของอาถรรพ์อย่างแน่นอน
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีการบวงสวงไปแล้ว
สำหรับมิตรชัยบัญชาก่อนหน้านี้ที่เสียชีวิต

ภาพยนตร์เรื่องนี้ ภาพยนตร์ถูกต้องแล้วนะคะซึ่งจริงแล้วเนี่ย
พี่โอลิเวอร์เขาบอกว่าลายเซ็นต์หรือว่าวิธีการนำเสนอ
มันไม่ทับกันหรอกมันไม่ได้เป็นการบ่งบอกหรอกว่า
มันอยู่ที่ความคิดสร้างสรรค์มันอยู่ที่การครีเอท ทางเลือกอีกหนึ่งทางเลือกให้กับผู้ชมก็แล้ว
กันนะคะ ถือว่าผู้ชมนี่แหละได้ได้กำไรมากที่สุดแล้วล่ะ ใช่แล้ว